มาถึงเรื่องนี้ดีกว่าไอ้เรื่องนี้นะ
ข่าวเมาส์ในโลกออนไลน์ถึงพิธีกรหนุ่มชื่อดังรายหนึ่ง

พิธีกรหนุ่มสายหื่นขาฟันโลกออนไลน์
แต่ก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้พิธีกรหนุ่มยัง
แซ่บหาสาวจากโลกออนไลน์มาฟันอยู่หรือเปล่า

เอาเป็นว่าอย่ามัวพูดพร่ำทำเพลง
มาฟังเรื่องของนางกันเลยดีกว่า

เป็นหนึ่งในคัสโนว่าของวงการบันเทิง
ที่ได้ขึ้นชื่อว่าฟันหญิงแบบรายวัน
สำหรับพิธีกรหนุ่มสายหื่น
เพราะว่าตั้งแต่เข้าวงการมาก็ฟันเรียบตั้งแต่

ไอ้เงานี่หนุ่มคุ้นมากเลยนะ

เงานี้ก็กูก็คุ้นนะคะ
เดี๋ยวก็บอกเลยแม่นางเอกด้วยเหรอ แม่นางเอกด้วยเหรอ

พระเจ้านี่เอาทั้งลูกทั้งแม่เลยเหรอ

ยังดียังเว้นแม่ครัว ความหื่นของพี่

แต่ว่าเวลานี้มีลูกมีเมียแล้ว
แต่ก็ยังมีเรื่องเล็ดลอดออกมาอีก

พิธีกรหนุ่มก็เลยไปซื้อคอนโดเอาไว้เป็นชุด เลยนะเป็นห้องชุดเอาไว้ เสพสมบอกมีสม สอง ต่อสอง ใช่ซื้อเอาไว้ ซื้อเอาไว้ and then ถ้าย้อนไปในช่วงของที่มี อืม อืม อืมอืมอืม เออเออแล้วไง อีกแล้วไงอีก แล้วไงอีก ซื้อให้แล้วด้วยเหรอ
รมแซดระบาดอยู่นะตอนนั้นนะพิธีกรหนุ่มสายหื่นเนี่ยนะขึ้นชื่อว่านะเป็นเป็นขวัญใจสาวๆในโลกออนไลน์เลยเพราะตี หนึ่งตีสองนี่ไง
เรียบร้อยปั๊บก็โยนแบงค์ห้าร้อยให้ไป

ทำให้สาวตกใจอะไรวะห้าร้อยบาท
ค่าแท็กซี่ไปกลับยังไม่พอเลย

อะไรนี่นี่คือใครใคร
มาจากไหนอะข่าวนี้ จากโลกออนไลน์ มันคือใคร
ท่าที่ฟังมาเนี่ย มันน่าจะมีอยู่แค่คนเดียวเลยในวงการ

เดี๋ยวนะคือความหมายที่เขาเขียนมาเนี่ย
นี่คือเป็นเจ๊อะไรนะชื่อเจ๊หว่างนะฮะ
แห่งเว็บหนึ่งนะครับ
ก็เขียนมาแบบเนี้ยคือสิ่งที่เขียนมาเนี่ย
คือจงใจที่จะบอกอยู่แล้วเป็นผม

โลกออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกจะออนไลน์
ก็เข้าใจนะเออแต่ว่า
ผมเจ็บใจอันเดียวคือเขียนไม่ได้ยังไงผมให้ห้าร้อย

เขียนได้ไงห้าร้อยเสียชื่อหมด

อะไรนะ ไม่เคยไอ้ไอ้อย่างเงี้ย ไอ้ไม่ไอ้ห้าร้อย ให้เท่าไหร่ ฟรีเหรอ

ได้หนุ่มก็เก่งแล้วได้หนุ่มก็บุญแล้วอย่างนี้

เรื่องนี้คือมันเป็นเรื่องที่เก่ามากแล้ว
มันเป็นเรื่องที่ผมกับมดดำอำกันในรายการอยู่บ่อย
แต่ทีนี้ไอ้การที่เจตนาจะไปเขียนแบบนี้เนี่ย
ผมบอกเลยว่า เออเหมือนผม เหมือนกับกำลังทำอยู่
คือผมจะแค่อยากจะบอกคนที่เขียนนะ
ว่าบางครั้งในจัญญบันต้องมี

ถ้าทำแบบนี้เขียนถึงผมแบบนี้
จงใจคิดว่าคิดว่าเป็นผมนะหมายถึงเป็นตัวผมนะ

หรือไม่เดินผ่านผมมาเอาปืนยิงแสกหน้าผม
ผมตายไปเลยแล้วให้เมียกับลูกผมอยู่สองคน

แล้วทำให้เมียกับลูกผมเห็นข่าวแบบนี้
แล้วรู้สึกเสียใจหรือลูกผมโตขึ้นไปแล้วไปเห็น
ว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยตอนที่มีลูกแล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไง
อ๋อหมายถึงข่าวนี้มันออกมาตอนที่มายูอายุขวบกว่า

สมมุติว่าหมายถึงหนุ่มนะ

พ่อพ่อให้เขาแค่ห้าร้อยเองเหรอ
ผมจะเอาหน้าไหนไปบอกลูก

จะบอกคนเขียนข่าวอันนี้ให้แก้ตัวเลข

อย่าให้ลูกผมเข้าใจผิด
ไอ้ชุดนี้ผมบอกให้นะ

เจตนาเขียนว่าพิธีกรหนุ่มผมมาแก่แล้ว
แต่ที่พิธีกรหนุ่มก็คือไอ้หนุ่มกัญชัยนั่นแหละ

ที่ผม มันถูกกี่เปอร์เซ็นต์วะ ที่ต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วเนาะผมไม่สามารถกลับไปแก้ไข
ในอดีตได้แต่ปัจจุบันผมทำให้มันดีได้
เพราะฉะนั้นไม่มีแล้วนะเป็นคนดีแล้วนะ